คุณผู้ชมฮะมาติดตามคดีใหญ่กันหน่อย
คดีที่คนไทยฆ่าคนไทยด้วยกันที่ไต้หวันนะครับ
จนทำให้สี่ชีวิตต้องตายไป
ก็คือสามีภรรยาแล้วก็ลูกแฝดในท้องอีกนะครับ
ทีนี้มีความคืบหน้าตรงที่ว่า
ผู้ก่อเหตุหนีกลับมาที่บ้านเรา
แล้วมาที่บ้านของเขาที่จังหวัดเชียงใหม่
มาเอารถพ่อของเขาขับหลบหนีออกไป
ทีนี้พบตรยังยืนยันอยู่นะครับ
ว่าผู้ก่อเหตุยังไม่น่าจะหลบหนีออกนอกประเทศ
หรือหลบหนีออกนอกชายแดนของเรานะครับ
ก็ต้องจัดชุดในการที่จะจับกลุ่มให้ได้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราเนี่ยได้ไป พูดคุยกับ
นายยิ่งยศแซ่หลีพี่ชายของคนตาย

ก็คือนางสาวพจนีแซ่หลีหรือว่ามี่นะครับ
แล้วก็นายประเสริฐหรือเฮียมาร์คนะฮะ
มี่กับเฮียมาร์คเป็นสามีภรรยากัน

ทีนี้พี่ยิ่งยศเป็นพี่ชายของฝ่ายหญิง
ก็คือพี่ชายของนางสาวพจนีนะครับ
เดินทางเข้าพบตำรวจที่กองบังคับการตำรวจภูทรภาคห้า
เพื่อเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ตามจับตัวฆาตกร
ที่ฆ่าน้องสาวของเขาให้ได้เพื่อมาดำเนินคดีนะครับ

ผู้ก่อเหตุหรือว่านายสันติหรือนายหวัง

ก็คือที่หมู่บ้านใหม่หนองบัว
ในอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
พี่ชายของนางสาวมี่ให้ข้อมูล
บอกว่าวันเกิดเหตุวันที่แปดมิถุนายน

น้องสาวเพิ่งจะโทรมาปรึกษา
เรื่องที่มีแรงงานไทยขโมยเงินแปดแสนบาท
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครขโมยนะครับ
ก่อนจะมาทราบข่าวว่าทั้งน้องสาวและน้องเขยเนี่ย
ถูกฆ่าตายหมกศพในรถบีเอ็ม
ทางนี้ปมเหตุเชื่อว่าน่าจะมาจากเรื่องเงินนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นน้องสาวได้ปรึกษาผมอยู่ว่า
มีแรงงานไทยท่านหนึ่งไปขโมยเงินมันเงินผู้ต้องหา
พร้อมกับสร้อยคอทองสิบห้าบาท
ผมก็เลยปรึกษาทางทนายทางนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมยังเปิดวีดีโอคอลคุยกันเลย

ผมมีอะไรผมจะเตือนน้องสาวตลอด
เตือนเสร็จปุ๊บผ่านมาไม่กี่วันเอง
ก็เกิดเกิดเหตุขึ้นแล้ว

คดีแบบนี้แล้วก็จิตใจก็โอ้โหเยี่ยมมาก
แล้วหมู่บ้านหมู่บ้านใหม่บ้านผมเนาะ
ก็มีคนเห็นแต่ไม่มีคนกล้ามาเป็นพยาน

มันมีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุนะฮะ
ก็บินหนีกลับมาจากไต้หวัน

เข้าไปที่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ลงไปตามบ้าน
ที่คาดว่าผู้ก่อเหตุจะกลับมา

เป็นบ้านที่นายสันติบินกลับมาจริงด้วย
แวะมาเอารถของพ่อเขาเพื่อจะขับหลบหนีไปนะครับ
ทีมข่าวของเราไปพบกับพี่เขยของนายสันติ

บอกว่านายสันติได้แวะมาที่บ้านนี้จริง
ในช่วงเย็นของวันที่เก้ามิถุนายน

ว่านายสันติไปก่อเหตุฆ่าใครมา
พอมาถึงบ้านนายสันติมีสีหน้าเคร่งเครียด

บอกว่าสวัสดีครับพี่เขยครับ

บอกว่านายสันติกลับมาเพราะคิดถึงลูก
หลังจากนั้นนายสันติผู้ต้องหาก็ยืมรถวอนโว้ของพ่อ

แล้วก็นายสันติมุ่งหน้าไปที่บ้านเกิดในหมู่บ้าน
ใหม่หนองบัวที่อำเภอชัยปราการ
วงจรปิดในหมู่บ้านจับภาพรถวอนโว้ของนายสันติ
ขับเข้ามาในช่วงประมาณสามทุ่มสี่สิบแปดนาทีของวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
หลังจากนั้นมีคนพบเห็นว่านายสันติใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน

และออกไปส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วก็ไปตลาดด้วยนะฮะ
ทางด้านพ่อของนายสันติเปิดเผยนะครับว่านายสันติเนี่ย
ลูกชายกลับมาที่บ้านจริงตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายน
พอมาถึงนะก็มากอดลูกชายของเขาทั้งสองคน
และพอเช้าวันที่สิบมิถุนายนก็ยังออกไปส่งลูกไปโรงเรียน
หลังจากนั้นนายสันติก็หายออกจากบ้านไปไม่มีใครรู้ว่าไปไหนนะฮะ
โดยช่วงที่นายสันติกลับบ้านเนี่ย
ก็ไม่มีใครรู้ว่านายสันติเพิ่งจะไปก่อเหตุฆ่าคนตายมา
ฟังเสียงพ่อของนายสันติผู้ต้องหาหน่อยฮะ
ผมไม่คิดเลย ผมไม่คิดเลยที่ไปเกิดกันอย่างนี้
ไม่คิดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเอง
อันนี้ อันนี้คือคือความคิดของพ่อเองนะสามารถบอกได้กันไหม
ผมว่าในในในในข่าวที่ไต้หวันที่ส่งมานั่นน่ะ
ผมเองยังไม่เชื่อว่ามันคนเดียวมาทำได้ถึงขนาดนั้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะลงมือกับ เพื่อนรักของของแกได้อย่างนี้
ถูกบีบบังคับไหม มีอะไรแลกเปลี่ยนไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตรงประเด็นนะเพียง
แต่ว่าคุณพ่อเข้าใจอย่างนี้สงสัยอย่างนี้
อันนี้เป็นส่วนของพ่อผู้ต้องหานะ
บอกว่าลูกชายกลับมาที่บ้านเกิดจริง
ใช่ค่ะนอกจากคุยกับพ่อของผู้ต้องหาแล้วนะ
คุยกับอาด้วยคือนายวินยูแซ่หยางค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านใหม่หนองบัว
ก็ออกมาชี้แจงนะประเด็นที่พี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็คือนายยิ่งยศตั้งข้อสงสัยว่า
การที่ไม่มีชาวบ้านออกมาให้เบาะแสตำรวจเป็นเพราะอะไร
ระกูลของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในหมู่บ้านหรือเปล่า
เรื่องนี้เนี่ยนะคะอาเนี่ยก็ยืนยันว่า

ผมก็ไม่เคยคิดนะว่าตัวผมมีอิทธิพลเหนือคนอื่น
ผมก็เสียใจกับครอบครัวคนตาย
ไม่คิดด้วยว่าหลานชายผมจะเป็นคนทำนะคะ
นี่คือสิ่งที่อาให้ข้อมูลมา

ก่อนที่นายสันติจะกลับมาที่บ้านที่ชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่น่ะ
เขาคือพอขึ้นเครื่องมามาลงกรุงเทพใช่ไหม
แล้วก็มีการขับรถแวะที่พิศนุโลก
ทีนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบก่อน
ว่านายสันติไปที่พิศนุโลกไปหาคนที่จะมาช่วยเหลือ
คนที่จะพาตัวนายสันติหลบหนีข้ามประเทศหรือเปล่า

ก็ยังเชื่อว่านายสันติยังอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ

บอกว่าเห็นนายสันติเหมือนกับเดินวนไปเวียนมาอยู่
ที่อำเภอชัยประการที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่
ซึ่งเรื่องนี้พบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ก็ทำงานร่วมกับทางตำรวจไต้หวันเขาอยู่
ในการที่จะต้องทำคดีนี้กันอยู่นะฮะ
แล้วก็ต้องดูมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
รวมถึงการหลบหนีออกนอกประเทศหรือไม่นะครับ
เพราะว่าพบตรบอกว่าแนวทางการสืบสวนติดตามตัวนั้น

อาจจะง่ายต่อการหลบหนีออกนอกประเทศนะครับ

ว่ายังอยู่ในบ้านเราไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศนะครับ
ทีนี้ทางการข่าวล่าสุดด้วยเหมือนกันนะครับ
ว่าประเทศไทยจะต้องดำเนินการเรื่องนี้
ร่วมกับทางไต้หวันอย่างไรนะครับ

สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขายืนยันออกมานะครับ
ว่าไทยได้รับการประสานจากทางการไต้หวันนะครับ
กรณีผู้ก่อเหตุหนีคดีเดินทางกลับมาบ้านเรา

ทำให้ไทยทำได้เพียงการติดตามความเคลื่อนไหว
หรือหากพบตัวก็ยังไม่ชัดว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร
เนื่องจากไม่มีสนทิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
ระหว่างกันคือไทยกับไต้หวันด้วยนะฮะ
คือตอนนี้ต้องรอรอเรื่องของการออกหมายจับ
จากฝั่งของไต้หวันเขาก่อนด้วยนะฮะ